วันนี้นะคะมาเริ่มกันเรื่องฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันสิบแปด เมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ
บุรีรัมยูเนเต็ดนะคะยังคงนำเป็นจ่าฝูงต่อไปแม้ว่าเมื่อวานนี้จะทำได้เพียงแค่เสมอก็ตามค่ะ
บุรีรัมย์นำหนึ่งประตูต่อศูนย์
ครึ่งหลังนะคะเล่นไปได้เพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นค่ะสุพรรณบุรีก็ตามตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง
เวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มนะคะจบเกมก็แบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนน
แตะหลบผู้รักษาประตูของการท่าเรือหนึ่งทีแล้วก็ยิงเข้าไปอย่างง่ายดาย
ส่วนการท่าเรือนะคะแพ้ในบ้านเกมแรกอยู่อันดับที่สี่ตอนนี้มีสิบหกคะแนนค่ะ